เรื่องแรกที่อยากจะให้ท่านติดตามกันเนี่ย
เป็นเรื่องที่สืบเนื่องจากการเกณฑ์ทหาร
ใช่ค่ะก็คือช่วงต้นเดือนเมษายน

เราก็นำเสนอข่าวที่เป็นลักษณะสีสัน
บรรยากาศการเกณฑ์ทหารหลายต่อหลายเรื่อง
แต่ไม่มีเรื่องไหนดังมากเท่าเรื่องนี้ณตอนนี้นะคะ
เป็นคลิปของชายไทยคนหนึ่งที่ต้องไปเกณฑ์ทหารนะคะ
เขาจับใบดำใบแดงสุดท้ายจับมาได้ใบแดง

จนเป็นลมล้มพับพี่ทหารต้องมาฮิ้วปีกแบบนี้ค่ะครับ
ให้ไปรายงานตัวตอนยื่นเอกสารรายงานตัว

เดี๋ยวไปดูคลิปนี้แบบเต็มกันก่อนค่ะ

ชัดชัยวิจิตร
นี่ค่ะร้องไห้ไม่หยุดจนคนที่ถ่ายคลิปเองก็ต้องเดินเข้าไปปลอบนะคะ

เราก็ตรวจสอบจนรู้ชื่อ

แล้วผู้บัญชาการทหารบกท่านก็ทราบเรื่องท่านก็สั่งการช่วยเหลือนะคะ
ทีนี้เนี่ยผู้ชายคนนี้นะคะชื่อว่านายศักดิ์ฤทธิ์ศรีสุนทรหรือหลังค่ะ

คือเขาไปยื่นผ่อนผันเพื่อการศึกษามาแล้วสองครั้ง
แต่ครั้งนี้ไม่ผ่อนผันแล้วจับใบดำใบแดงซะเลยก็โดนใบแดง
เขาบอกว่าที่เขาร้องไห้เพราะเขาเป็นห่วงคุณยาย
คือคุณยายเนี่ยอายุมากแล้วแล้วเขาก็ต้องดูแลคุณยาย
ที่บ้านมีคุณยายมีป้ามีหลานอยู่หลายคน

ถ้าเขาเกณฑ์ทหารต้องไปฝึกไปอะไรแบบนี้
ใครจะดูแลคุณยายเนี่ยค่ะ

ใบแดงได้เนี่ยนะ เนี่ยค่ะคือจากข่าวในโลกโซเชียลถึง หูผู้บัญชาการทหารบกสั่งการให้แม่ทัพภาคที่หนึ่งครับ
มอบหมายให้ทางมณฑลทหารบกที่สิบเอ็ด ส่งคนไปส่งทหารไปถึงบ้านเลยนะคะที่ซอยเทิดไทยสิบห้า
เขตบางว่าเขตภาษีเจริญกรุงเทพไปดูเรื่องของความเป็นอยู่แล้วก็ไปเล่าให้ฟังว่า
เกณฑ์ทหารต้องเริ่มเข้าฝึกเมื่อไหร่อะไรยังไง
ได้รับเงินเดือนเท่าไหร่ยังไงเดี๋ยวจะดูแลให้
แล้วทางกองทัพบอกว่าไม่ใช่ดูแลเฉพาะหลัง
ใครที่มีปัญหาแบบนี้ดูแลหมด
ใครที่เป็นห่วงทางครอบครัวทางบ้านอะไรแบบนี้

ใช่เขาตกใจนึกว่าพอจับใบแดงปุ๊บ

เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงใครจะหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว
ใช่ทางกองทัพบกก็เลยชี้แจงว่า
ได้ใบแดงผลัดสองจะไปฝึกก็โน่นเลยหนึ่งพฤศจิกายน

เนี่ยค่ะแล้วก็มาเยี่ยมญาติได้หลังฝึกสองเดือน
เบี้ยเลี้ยงเนี่ยเดือนละหมื่นบาทนะ
อธิบายเนี่ยให้ฟังหลังก็เข้าใจ
ทีมข่าวของเราก็ไปด้วยนะคะไปบ้านของหลังนะคะ
ไปพูดคุยถึงความเป็นอยู่ของครอบครัวหลังว่า
ลำบากจริงไหมอยู่กันยังไงบ้างเนี่ยค่ะ
ครอบครัวอยู่กันห้าคนนะคะบ้านก็เก่าแล้วก็ซุดโทรมแล้วค่ะ
มีตัวหลังเองนะคะคุณยายอายุเจ็ดสิบห้า
มีป้าอีก๒คนอายุ๕๕กับ๔๘

มีหลานชายอายุสิบหกปีอีกหนึ่งคนกำลังเรียนหนังสืออยู่
ทีมข่าวเราเจอกับป้าของหลังเนี่ยนะ
ชื่อว่าคุณป้าสมทวินสุกเกษม
ส่วนคุณยายชื่อว่านางสมทรงชำนาญเวท
คุณยายเนี่ยตอนทีมข่าวเราไปไม่อยู่นะคะ

คุณยายขายพวงมาลัยได้วันหนึ่งก็ร้อยสองร้อยอะค่ะ

พอคุณยายกลับมานี่เจอกับทีมข่าว
ก็เล่าให้ฟังว่าเลี้ยงหลังมาตั้งแต่เด็ก
พ่อแม่ของหลังแยกทางกัน
หลังก็อยู่กับยายอยู่กับป้า

คุณยายสมทรงบอกว่าหลังเนี่ยเคยอยากเป็นทหารเรือ
คุณยายก็ภูมิใจในตัวหลานมาก
เนี่ยค่ะในช่วงที่เล่าให้ทีมข่าวเราฟังนะ
คุณยายก็น้ำตาไหลไปด้วย

แต่ก็ภูมิใจนะที่หลานจะได้ไปเป็นทหารไปรับใช้ชาติ
แต่ก็คงจะไม่ให้คิดถึงมันไม่ได้หรอก

เพียงแค่ว่ามีอะไรก็มาเยี่ยมเยี่ยนถามไทย
สารทุกข์สุขดิบกันไป เนี่ยค่ะครับ
ส่วนป้าของหลังค่ะคุณป้าสมทวิน
ก็บอกว่าหลังเป็นคนรักครอบครัวนะคะ
ผูกพันกับยายดูแลกันมาตั้งแต่เล็กเนี่ยค่ะ
พอหลังมาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยจับใบแดงได้
ป้าบอกว่าสิ่งแรกที่นึกถึงเลยก็คือ

นะคะแต่หลังก็บอกกับทางครอบครัวแล้วล่ะว่า
ไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
เนี่ยนะคะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่า
มีหน่วยงานทหารเขาก็ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับครอบครัวนะคะ
เพราะว่าทางท่านพบทบสั่งการท่านแม่ทัพภาคที่หนึ่ง
มอบหมายให้ทางมณฑนทหารบกที่สิบเอ็ดเขาดูแล
ก็มีทหารมีศัษฎีกรุงเทพไปคุยกับครอบครัวของหลัง
แต่ทางครอบครัวบอกว่าไปก็ดึกแล้วอะไปตีหนึ่งแน่
เนี่ยค่ะ ก็ไปก็ก็ได้พูดคุยนะคะ เจอค่ะแต่ว่ามันดึก ก็ไม่เจอ เจอ

แล้วก็มาเคาะประตูตอนตีหนึ่งก็มาคุยอะค่ะ
ก็มาเล่ารายละเอียดล่ะว่าหลังจับใบแดงแล้วขั้นตอนต่อไปเป็นอะไร
ยังไงเนี่ยค่ะก็ทางครอบครัวก็เข้าใจดี
เดี๋ยวฟังเสียงคุณยายสมทรงดูค่ะ
เขาก็บอกว่าเสียใจเสียใจหน่อย
เพราะว่าไปอย่างนั้นทิ้งยายไปอะไรไปอย่างนี้
เขาก็เลยพูดแค่นี้ค่ะไม่ได้พูดอะไรมาก
นิสัยของน้องหลังเป็นยังไงบ้างครับคุณยายตั้งแต่
นิสัยเขาดีค่ะตั้งแต่เด็กเขาไม่เคยไปเกเลที่ไหน
เขาก็อยู่ หากินขายของรับจ้างทั่วไป

คุณยายดูแลหลังมาตั้งแต่เล็ก ๆ เลยไหมครับ มีความผูกพันกันยังไงบ้างครับ
ก็มีอะไร ก็มีความดีกันเนี่ยค่ะเขาก็มาล้อเล่น
บางทีก็มาจี้ยายบางทีก็มากอด บางทีเขาก็เล่นแต่มีแค่เนี้ย

คือยายกับหลังนี่รักกันมากเลย
ก็มีผูกพัน ก็เหมือนลูก
ทราบว่าพ่อกับแม่ของหลานนี่ก็ก็ไม่ได้อยู่ด้วยใช่ไหมครับ ไม่เคย

วันที่ถ้าสมมติวันที่หลังต้องไปเป็นทหารจริงๆแล้วเนี่ยครับ
วันที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วยายจะ
ปัจจัย ปัจจัย ก็ไม่เท่าไหร่ แค่ปีถึงปีเอง
เขาก็ไม่ได้จากเราไปไหน เราก็ไม่ได้คิดอะไรมากค่ะ
บอกไปเถอะ ไปเถอะลูกไปเพราะว่าช่วยชาติ และอีกอย่างหนึ่ง
ยายก็ไม่ได้ว่าอะไรยายก็อยู่ได้ขายของกินไปวันหนึ่ง
ยายไม่ได้คิดอะไร ไปให้ลูกขึ้นเขาว่า

ไปค่ะ ว่าอาทิตย์จะไปสักครั้ง ไปเยี่ยม ไปเยี่ยมเขา
เขาอยู่ดีไหมอะไรไหมอยากจะรู้แค่นั้น
ให้เขาอยู่สบายเราก็พอใจแล้ว

บอกเขาค่ะ ตบหัวเขาดูเอ้ย อาอยู่แล้วก็ทำดีๆนะลูกทำตัวดีแล้วเขาว่าไง
เดี๋ยวก็ได้ออกเดี๋ยวเขาก็รักเราช่วยเรา
อยู่ไม่นานหรอกลูกเดี๋ยวก็ได้ออกเขาว่างั้น
ตอนแรกที่น้องกลับมาถึงบ้านน้องบอกว่า
เสียใจยาย ที่ว่าทำตามคำสัญญาไว้ให้ไม่ได้
เพราะว่าหนูต้องไปทหารแล้วหนูโดนทหาร
แกก็พูดอย่างนี้ค่ะพูดพูดแบบว่าอย่างเงี้ย
แล้วแกก็จะร้องไห้ไอ้ป้าก็ได้ฟังก็จะร้องไห้ตามหลานนะแบบว่า
เหมือนกันอย่างนี้ค่ะก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร
ยายก็บอกไม่เป็นไรลูกผู้ชายไทยได้ได้ทหารก็ไปเป็นเถอะ
ไม่ต้องห่วงยายมากค่ะยายก็ไม่ได้ห้าม ยายก็ไม่ได้ห้าม
ยายก็บอกว่าลักษณะเองก็ให้เป็นอยู่เป็นก็ดีลูกว่างั้น

การที่เขาบอกว่าจะเข้ามาดูแลในฐานะของคนที่เป็นคนของกองทัพบกเนี่ย

อันนี้ยังไม่ได้คุยกันละเอียดแต่เดี๋ยวเขาจะมาอีกรอบนึงค่ะ
เมื่อคืนนี้แค่มาคุยมาดูบ้านมาดูว่าเด็กอยู่ยังไงอะไรยังไง
เมื่อคืนเด็กก็ตื่นขึ้นมาเขาก็มาปลุกเรียก
ก็ต้องเรียกขึ้นมาตอนตีหนึ่งกว่าค่ะ ผ่อนคลายขึ้นบ้างยังฮะที่บอกว่ากลัวกลัวสื่อหรือว่าอะไร ใช่กลัว
อยู่ว่าแต่ที่ที่ที่พูดกันตามตรงก็คือว่าไม่ได้เรียกร้องอยากได้อะไรเลยนะคะไม่ได้อยาก
แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกของยายหลานแต่บางคนก็เข้าใจว่าเราอยากได้ความช่วยเหลืออะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็คือในมุมของป้าเองเนี่ยหลานเองก็คิดว่าเป็นคนกระตันยูอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ครับ

เขาเป็นคนกระตันยูอยู่แล้วก็เป็นคนรู้จักคุณคนนะคะ
คือว่าไม่ลืมบุญคุณคนเขาเป็นคนที่ค่ะเขาเสียใจ
นี่ก็เป็นความรู้สึกของคุณยายกับคุณป้าของหลังนะคะ
ทีมข่าวเราก็ไปคุยกับเพื่อนบ้านดูด้วยนะคะ
แถวเนี่ยใกล้บ้านก็อยากรู้อุปนิสัยของหลังเป็นยังไง

นางศรีสุวรรณภูมิโคกรักหรือยายเล็กค่ะเป็นเพื่อนบ้าน
เล่าว่าเห็นหลังมาตั้งแต่เด็กก็รักครอบครัว
ทำงานหาเงินก็ช่วยเหลือครอบครัวกระตันยูไม่เกเรไม่เที่ยว
ตอนนี้ก็ไม่ได้เรียนต่อเพราะไม่มีเงินก็เห็นใจเหมือนกันฟังเสียงเพื่อนบ้านค่ะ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

ก็มีว่าเอ๊ะอะไรจะฟูมฟายอะไรจะร้องไห้เสียใจอะไรเป็นทหารมันไม่ดีตรงไหน ค่ะคือมุมตีกลับก็มีเช่นบ้างก็ไปแสดงความคิดเห็นว่า
ครอบครัวหลังยากจนจริงหรือเปล่า
ได้ข่าวมาว่าคุณยายซื้อมอเตอร์ไซค์ให้หลาน
อะไรแบบนี้ค่ะมันก็มีหลายกระแสออกมา
แต่ว่าท่านต้องแยกแยะตรงนี้ก่อนนะฮะ
ว่าการเสียใจหรือว่าการรู้สึก

คือในมุมของเด็กที่ดูแลครอบครัว
เด็กหนุ่มที่ดูแลครอบครัวแล้วเขาไม่รู้รายละเอียดมากนัก
และไม่ทันตั้งตัวคิดว่าพอจับได้
ใบแดงต้องเป็นทหารปุ๊บต้องเข้าเลย

ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยจะเหมือนกับตอนที่ดารานุ่มชินชินวุฒิจำได้ไหม
ใช่ค่ะตอนนั้นคุณชินก็ร้องไห้เยอะเลยนะคะ
กระแสก็ตีกลับเขาเยอะว่าทำไมร้องไห้แบบนั้นแบบนี้
แต่สุดท้ายคุณชินก็เข้าไปฝึกทหาร

คินเขาไม่ได้ร้องเพราะว่าเขาไม่อยากเป็นทหาร

แต่เขาร้องเพราะเป็นห่วงคุณแม่ของเขาแม่เขาน้องเขาเขายังตั้งตัวไม่ทัน
ประมาณอย่างนั้น คือเขาอาจจะไม่รู้รายละเอียดว่าขั้นตอนมันเป็นยังไง มันไม่เหมือนเด็กหนุ่มๆที่ว่าร่ำรวยมีสตางค์อยู่แล้วแต่แบบโอ้ฉันไม่อยากเป็นทหารเลยอะไรเงี้ยมันไม่